เรื่องของวงการพระสงฆ์กันหน่อย อันนี้พูดว่าเป็นวงการพระสงฆ์ ครับ
แต่ใดยังไม่รู้ต้องรอตรวจสอบว่าตกลงเขาเป็นพระจริงไหม
ณเวลานี้คนยังสงสัยว่าสภาพแบบนี้เป็นพระด้วยเหรอสภาพแบบไหน
ดูค่ะ โอ้ยไม่ต้องมาช่วยหรอกฉันไปได้ โอเคโอเค
วัดไหนอะคะ ไม่ใช่เลย เออลืมเลยนี่ถามโกหกลวงได้ไหมนี่ โกหกหลอกลวงแบบไหนครับ ก็ถาม เอาถามอะไรเนี่ยถามอย่างนั้น เอา จะถามว่าว่าว่ามาจากที่วัด เอาผมมาจากประเทศไทยนี่ครับ
โอ้โหถามว่ามาจากไหนผมก็มาจากประเทศไทยนี่แหละฮะ

วัดอะไรล่ะคะเพราะว่าเขาถามหลายรอบแต่ท่านไม่ตอบสักทีว่าวัดไหน
ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะพากลับไปที่วัดท่านอยู่วัดไหนนะ
พระตอบอย่างนี้อ้าวเหรอจะไปโรงแรมเหรอ
ไม่มีเงินจ่ายนะงงไปหมดเลยฮะ
เอาอย่างนี้ลองพิจารณาดูนะคะคุณผู้ชมว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
แล้วสภาพแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าชาวบ้านบอกกันว่าน่าจะเมาแน่ ครับ
นี่หลวงลุงหลวงลุงจีวอนเปิดแล้วเดี๋ยวจะเห็นนะ
ค่ะคนที่ไปถ่ายคลิปได้เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงนะคะชื่อว่าคุณนัชนันค่ะ
เธอบอกว่าเธอถ่ายคลิปนี้ตอนแรกที่เห็นเนี่ยเธอก็เป็นห่วง
ทำไมมานอนสลบสลายสงสัยพระท่านจะป่วยแต่ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
เลยเรียกคนขายไอศครีมพี่ไปดูให้หน่อย
คือเธอมองว่าเธอเป็นหญิงเธอไม่อยากเข้าไปเดี๋ยวมันจะไม่เหมาะสม
คนถ่ายค่อยเดินเข้าไปเดินเข้าไปได้แต่ถ่ายไว้นะฮะ
เนี่ยค่ะพี่คนขายไอติมผ่านมาก็เข้าไปดูให้เข้าไปพูดคุยปรา
พระรูปนี้ตื่นขึ้นมาโวยวายพูดจาอย่างที่เห็น
แถมยังไล่ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งลักษณะเหมือนเมา
ชาวบ้านหนึ่งในคนที่อยู่แถวนั้นเขาให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นเนี่ยชายคนนี้พระหรือเปล่าไม่รู้
แต่เห็นไปที่ร้านขายของชำตรงนั้น
ไปซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรบำรุงกำลังยี่ห้อหนึ่ง
แต่มันมีแอลกอฮอล์ผสมนะอันนี้

แล้วก็มีสภาพเป็นแบบนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเมา
พอสอบถามก็พูดแต่ว่ามาจากประเทศไทยจังหวัดน้องคาย

อะโวยวายสุดท้ายทุกคนต้องเดินหนี

เจ้าของคลิปเขาก็เลยเอาคลิปนี้ให้ผู้สื่อข่าว

ไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาที่จังหวัดขอนแก่น

บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้
แต่ณเวลานี้ยังไม่มีใครรู้ว่า
ชายคนนี้ตกลงใช่พระหรือไม่
หรือแค่เอาจีวรของพระสงฆ์มาห่มคลุมกายตัวเองเอาไว้
หรือถ้าเป็นพระจริงเป็นพระจากวัดไหน
เพราะยังไม่มีเรื่องของใบสุทธิ

เพราะว่าไม่รู้จะไปทำพฤติกรรมแบบนี้ตรงอื่นอีกหรือเปล่า

อย่างสำนักพุทธของขอนแก่นเขาแล้วนะ

ว่าตอนนี้ท่านกลับวัดหรือยัง
หรือเป็นพระจริงพระปลอมนะครับ